บรรยากาศเมื่อวานสำหรับการเดินทางนะครับไปรวมตัว
รายงานตัวเพื่อจะฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมสำหรับทีม
กาต้าเป็นเจ้าภาพคัดเอาสามทีมไปเล่นโอลิปิก
บราซิลในรอบสุดท้ายช่วงกลางปีหน้า

ชนะทิพย์สงกระสินในการเป็นกัปตันทีมครับ

แล้วก็ทางเมืองทองที่มีโปรแกรม
วันที่ยี่สิบหกธันวาที่เหลือจะตามมาสมทบ
รวมถึงทางนักเตะอย่าง

ถึงเวลาที่นักเตะนั้นจะก้าวขึ้นมา

ก็เป็นคนแบบสมาธิสั้นนิดนึงอะไรอย่างนี้
ก็นอกสนามผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง

แต่ในสนามผมจะเป็นกัปตันที่ดีให้ได้อะไรอย่างนี้ครับ

ก็ความจริงทุกคนก็เหมือนเป็นกัปตัน

คือผมให้เกียรติทุกคนนะครับ ก็ ขณะที่ใน ไอ จี หรือว่า Instagram นะครับของเมสซี่เจ พิรพัฒน์นชชัยยา ทิสตองโด อดิศรพรหมรัก สี่ จาก เจ็ด นักเตะของ บี ซี เทโร ซึ่งติดทีมชาติชุดนี้ก็ได้โพสต์รูปเดียวกันพร้อมกับติด แฮชแท็ก นะครับว่า วี อาร์ Tero วี อาร์ Thailand แล้วก็ Thailand Team เหมือนจะสื่อว่าพวกเขาทั้ง เจ็ด นั้นยังคงเป็นนักเตะของสโมสร บี ซี เทโร ไม่ว่าจะอยู่
ต่อหรือว่าตกชั้นนะครับก็ต้องติดตาม ผลงานอีกทีหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วคำตัดสินของศาลจะเป็นอย่างไรครับ
เรื่องราวของวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ

แล้วก็ได้รับการชื่นชมจากกุญสือของสโมสร
ว่ามีทักษะลูกหนังที่ยอดเยี่ยม

เคยเรียกทางวรชิตไปฝึกซ้อมสามเดือนแล้วครับ

ของวรชิตที่โตขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่ง
ก็เชื่อว่าน่าจะคว้าโอกาสทองเอาไว้ได้ครับ
ก็ได้โพสต์รูปของวรชิตระหว่างทดสอบฝีเท้า
พร้อมกับข้อความเจอกันอีกทีที่กาต้า

เพื่อคว้าโคต้าไปเล่นที่โอลิปิกเกมที่บราซิลนะครับ
ก็ติดตามได้สำหรับขุมกำลังของทีมเยาวชนไทย
ที่จะมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติชุดใหญ่ต่อไปครับ